เรื่องนี้ค่ะที่ลบบุรีค่ะเป็นเรื่องของสามีพระยาอีกแล้วค่ะ
คือภรรยาบอกว่าช่วงวันหยุดยาวที่ชดเชยสงครานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สามีบอกภรรยาว่าเดี๋ยวขอไปดูแลพ่อหน่อยนะ

ภรรยาก็บอกไม่เป็นไรไปได้
แต่สุดท้ายไปจับได้ว่าสามีไปหาผู้หญิง

ไม่ได้ไปหาพ่อพ่อบอกว่ามาเยี่ยมพ่อชั่วโมงเดียวแล้วไปเลย ครับ
ไปหาผู้หญิงแล้วกดเงินไปด้วยห้าหมื่นกว่าบาท
จับได้พอภรรยาบอกว่าสามีกลับมาบ้านเธอก็ถามตกลงไปไหนมา
ถามนู่นถามนี่สามีก็ปฏิเสธตลอดไงแล้วเป็นแบบนี้มาตลอดหลายปี
ภรรยาบอกโมโหทนไม่ไหวแทงเลยนะคะ

แทงไส้ไหลเลยนี่ค่ะแทงไปสองแผล

หามส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะนี่คือสามีที่โดนแทง
คนเจ็บก็ยืนรออยู่หน้าบ้านแบบนี้ค่ะ
โดนแทงไปที่ท้องก็คือที่ชายโครงขวานะคะ
เนื้อเนี่ยฉีกเลยไส้ไหลออกมาเลย
คุณผู้ชมขออภัยนะฟังดูแบบน่ากลัวไปหน่อย

เจ้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ

ตรงนี้เขาเรียกพุงกะทิคุณเขียนมาสอน

แต่ไม่กล้าพูดแบบมันเป็นจุกไหลออกมาอะไรอย่างนี้

ไปชั่วโมงเดียวไงคะแต่สี่วันหยุดนะคะ
ก็ไปหาไงเข็มมาสอนก็ไปหาพ่อพี่ก็ไปหาพ่อ
แต่ภรรยาต่อให้โกรธขนาดไหนก็ทำแบบนี้ไม่ได้
เพราะมันเป็นความผิดนะมันเป็นความรุนแรงในครอบครัวนะ
แล้วก็อาจจะถูกดำเนินคดีด้วยเนี่ย

บอกว่าแทงสามีจริงยอมรับ
คือเมื่อสามกันยายนเป็นช่วงวันหยุดยาวชดเชยสงคราน
สามีบอกว่าจะไปหาพ่อ
ภรรยาก็ยืนบอกกับตำรวจบอกเลยบอกยอมรับเลยแทงสามี

ไม่สบายจะไปตรวจสุขภาพหมอนัด

เธอก็โทรหาสามีว่าเออพ่อเป็นยังไงบ้างเป็นห่วงนะ
สามีก็ไม่พูดอะไรเยอะบอกแค่ว่า
สบายดีแต่ขออยู่กับพ่อจนแบบครบวันหยุดนะ
ภรรยาบอกเชื่อทุกอย่างเชื่อสามีทุกอย่าง
วันต่อมาบอกสามีว่าคิดถึงน่ะ
วีดีโอคอร์ได้ไหม อยากเห็นหน้าโอ้โห เนี่ยแหละ
หนักเลยทีนี้หนักเลยต้องวีดีโอคอร์เลยเหรอ

โอ้สัญญาณไม่ดีเน็ตมันไม่ค่อยดี
เห็นมาสอนเนี่ยก็โทรคุยกันก็รู้เรื่องแล้ว
สามีบอกว่าขับรถอยู่วีดีโอคอลมันอันตราย

ขับรถอยู่มันอันตรายวีดีโอคอลไม่ได้
ภรรยาบอกอ้าวแต่ผ่านไปอีกสักวันหนึ่ง
สามีก็ไม่เห็นโทรมาไม่อะไร
ภรรยาเลยบอกว่างั้นเป็นห่วงพ่อสามีนะ

นั่นไง
พ่อสามีบอกว่าอ๋อลูกก็ลูกชายมาเยี่ยมพ่อชั่วโมงเดียว
แล้วออกไปไหนก็ไม่รู้หายไปเลย
นี่ค่ะสี่วันนะวันหยุดยาวน่ะ
พ่อชั่วโมงเดียวแล้วที่เหลือทำอะไร แสดงว่าตอนไปหาพ่อชั่วโมงนึงนี่ ไม่ได้คุยกับพ่อไว้ก่อนเหรอ ต่อไปต้องเตรียมพ่อใช่ไหม ไม่เตรียมพ่อไง
ไม่ยอมเตรียมพ่อไง โอ้โห เลยทำให้ภรรยาโมโห พ่อบอกว่าไปหาพ่อพ่อไม่สบายเราก็คิดว่าจะไปอยู่กับพ่อสักวันเนาะแต่ไปแค่ชั่วโมงกว่ามันเข้าไปถามไปเยี่ยมแล้วก็กลับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสี่ห้าวันเขาไปไหน เราก็หายตัวไปสี่ห้าวันแล้ว

พอรู้ว่าสี่วันวันหยุดยาวเนี่ย
สามีที่อ้างว่าไปดูแลพ่อมันไม่จริง

ก่อนหน้านี้สามีมีพฤติกรรมหลายรูปแบบ
แต่พอจับได้ทีไรกลายเป็นชวนทะเลาะ
ตบตีจนตัวภรรยาต้องถูกส่งโรงพยาบาลเลยนะคะ
นี่ค่ะก็มีหลักฐานจากคุณหมอ
แล้วก็มีหลักฐานจากสพมลบบุรี
คือเธอเคยไปร้องทุกข์เอาไว้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย
สามีเป็นแบบนี้มาสามปีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
นี่ค่ะนอกจากไม่ได้ไปเยี่ยมพ่อแบบพาพ่อเที่ยวนะ

ถอนเงินจากบัญชีไปห้าหมื่นหกพันบาท

ภรรยาบอกว่าก็ถามแล้วว่าเงินไปไหน
โอนให้ใครเอาไปทำอะไร
สามีเงียบกริบไม่ตอบเลยค่ะ

ภรรยาโมโห ตอนที่
โทรหาเนี่ยคือผู้หญิงรับนะที่
อนเงินไปจำนวนห้าหมื่นหกอะผู้หญิงรับ
เราไปเห็นไหมฮะเรา หนูเห็นหนูถ่ายหนูแท็กเข้าเครื่องหนูหมดเลย
เพราะว่าตอนที่รับโทรศัพท์อะรูดคือรูด
แบบหาไม่เจออะคือแบบ ทำให้เราแบบโอ้โหแบบมันหายากขนาดนั้นแบบเพิ่งโอนไปวันที่หกกับวันที่เจ็ดจำนวนห้าหมื่นหก แล้วเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไรแล้วโอนเมียเป็นหนี้นอกระบบ ทำไมถึงเอาเงินไปกินกู้โก้รู้ ทำเพื่ออะไร เอาเงินไปเลี้ยงผู้หญิง

เรื่องทะเลาะถามอะไรก็นิ่งก็ตอบก็เฉย
เธอบอกเธอโมโหจริง
มีดนี้วางอยู่บนโต๊ะนะคะอยู่ในบ้าน
แทงพุงสามีไปเลยสองที
มีดนี้เป็นมีดพับแบบสปริงนะคะ
ตำรวจก็บันทึกภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตัวภรรยาเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
ทำร้ายร่างกายนะคะเราไม่สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวถ้ามีปัญหาอะไรก็ค่อยค่อยคุยกันคุยไม่รู้เรื่องตกลงกันไม่ได้อยู่กันไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ด้วยกันแต่อย่ามาทำแบบนี้มันเป็นความรุนแรงที่แบบกลายเป็นว่าภรรยาก็ถูกดำเนินคดีมันก็เป็นข้อคิดสำหรับทั้งสองฝ่ายนะฮะคือส่วนหนึ่งถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องซื่อสัตว
กับครอบครัวด้วยใช่ไหมจุดเริ่มต้นของปัญหาใช่ไหมฮะขณะเดียวกันอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยแก้ปัญหาด้วยความรุนแรงอันนี้มันก็ไม่ได้ นะ ครับ ค่ะค่ะ